ตำรวจชุดปฏิบัติการพิเศษสยบภัยรี
กองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติด

สมาชิกแก๊งค้ายาเสพติดรายใหญ่
ในพื้นที่กรุงเทพมหานครแล้วก็ปริมณฑล
หลังจากที่ได้ถูกตำรวจบุกทลาย
สัมมนาเครือข่ายนักค้ายาเสพติด
ที่อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชศรีมา
แล้วก็พยายามยิงต่อสู้กับตำรวจ

ติดตามรายละเอียดเรื่องนี้จากคุณวิมลวรรณธรรมภักดีครับ
สีขาวทะเบียนห้ากไก่ชชิงแปดสี่

และมีร่องรอยการถูกยิงด้วยกระสุนหลายสิบนัด

พยายามขับรถหลบหนีแล้วใช้ปืนยิงต่อสู้
หลังจากถูกชุดสยบภัยรีตำรวจปราบปรามยาเสพติด
ไล่สกัดจับมาตั้งแต่อำเภอปากช่อง

ช่วงกิโลเมตรที่หกตำบลตลิ่งชัน
อำเภอเมืองจังหวัดสระบุรี
รถยนต์ของคนร้ายที่ขับหลบหนี
การจับกลุ่มของตำรวจปราบปรามยาเสพติด
ได้ถูกสกัดจับบริเวณกิโลเมตรที่หกบวกห้าร้อยนะคะ

ส่งผลให้คนร้ายเสียชีวิตหนึ่งคนค่ะ
ผู้เสียชีวิตคือนายสุรศักดิ์บุญทัพอายุ ยี่สิบสี่ ปี
เป็นผู้ค้ายาเสพติดระดับกลาง
ที่มาร่วมงานสัมมนาขอบคุณผู้ค้ายาเสพติด
ระดับกลางและลายย่อยที่รีสอร์ทแห่งหนึ่ง
ตำบลหมูศรีอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมา
เมื่อช่วงค่ำคืนที่ผ่านมา
แต่ขณะที่ตำรวจเข้าปิดล้อมเพื่อจับตัว
นายสุรศักดิ์และเพื่อนเกิดไว้ตัวทัน

เพื่อหวังหลบหนีการจับกลุ่มของตำรวจ
ให้เพื่อนที่เหลืออีกสามสิบคนถูกจับ
และเมื่อตรวจหายาเสพติดในร่างกาย
พบว่ามี ยี่สิบ คนที่มีปัสสาวะเป็นสีม่วง
เวลาเข้าชาร์จบล็อกเนี่ยมันเป็นเวลากลางคืน
ช่วงเที่ยงคืนเพราะว่ารุ่งสางไอ้พวกนี้ก็จะออกหมด
พอชาร์จเข้าไปเนี่ยเนื่องจากแสงไฟรถเนี่ย

ไอ้กลุ่มตัวการใหญ่เนี่ยก็ ชาร์จหนีเลย
การไล่ล่าจับตัวนักค้ายาเสพติดที่หลบหนีจึงเกิดขึ้น
แต่ขณะที่ไล่ล่าติดตามรถยนต์ผู้ต้องสงสัยสี่คัน
ปรากฏว่านายสุรศักดิ์ซึ่งขับรถปิดท้ายขบวน
ได้เปิดฉากยิงใส่ตำรวจหลายนัด

กระสุนถูกตำรวจปราบปรามยาเสพติดบาดเจ็บสาหัสหนึ่งนาย
ชุดปฏิบัติการพิเศษสยบภัยรี
ตัดสินใจใช้ปืนยิงป้องกันตัว
จนกระสุนปลิดชีพนายสุรศักดิ์ในที่เกิดเหตุทันที คือขบวนการค้ายาเสพติดเนี่ย สมมุติว่าตัวการใหญ่เนี่ยมันจะไม่
โดนข้อหาจำหน่ายแต่ไอ้ตัวการใหญ่เนี่ยมันก็จะเอาเงินมา แล้วก็ติดต่อกันทางโทรศัพท์ทางไลน์ทางเฟซอะไรไง
ไอ้นี่โดนข้อหาสมคบเป็นตัวการใหญ่
เด็กเพิ่งอายุ ยี่สิบสี่ ปีเองนะครับ

นำกำลังเข้าตรวจค้นบ้านสองหลัง
ในตะบนบางม่วงอำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรี
พร้อมควบคุมตัวนางสาวพรวิพาบุญทัพ
ซึ่งเป็นแฟนสาวของนายสดายุเหลืองประดับใจ

ในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล
และอยู่เบื้องหลังการจัดสัมมนานักค้ายาเสพติด
พบปืนขนาดจุดสี่ห้าจุดสองสองและปืนลูกซองรวมสามกระบอก
ปฏิบัติการขุดลากถอนโคนขบวนการค้ายาเสพติดครั้งนี้
ตำรวจปราบปรามยาเสพติดใช้เวลาในการสืบสวนติดตาม
นานกว่าสองเดือนจนทราบเครือข่ายทั้งหมด

สามารถยึดไอซ์ได้เจ็ดกิโลกรัมยาบ้าแปดหมื่นเมตร

และตัวแลกเงินลาวคิดเป็นเงินไทย
มูลค่ากว่า ห้าสิบหก ล้านบาท

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน